ช่วงสุดท้ายนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าก่อนที่จะสุดสัปดาห์ไปเผื่อวางแผน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวภาคเหนือช่วงปลาย
ฝนต้นหนาวแบบนี้ถ้าเราไปชมวิวเขียวขจีบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้จะดีไม่น้อยเลยนะคะ
พาไปดูนาขั้นบันไดที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ต้องบอกเลยว่าดับเบิ้ลแจ่มแน่นอนค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะข้าวเนี่ยกำลังเริ่มออกแบบว่าแบบตอกยอด
ต่อยอดแบบเขียวชะอุ่มแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ

ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ดอยสูง
การทำนาเขาก็จะทำแบบพื้นที่ราบภาคกลางไม่ได้
ต้องทำเป็นขั้นบันไดลดหลั่นกันไปจนถึงด้านล่าง
เพราะฉะนั้นเวลามองจากมุมสูงมันก็จะเห็นเป็นเหมือนขั้นบันได

จะไปชมใกล้ก็ได้ความเป็นธรรมชาติสุดไปเลย
ใครมีโอกาสแวะเวียนไปเที่ยวได้นะจ๊ะที่แม่แจ่มเชียงใหม่จ้า